ทำไมวันนี้มาตรวจสอบทำไมถึงไม่รู้ว่าวันไหนได้ตังค์ฮะ
ถูกสีเหลืองตั้งแต่วันที่เก้า ที่เก้าเมษายน ผม
ที่ยี่สิบเก้า ผมก็รออีก เขาก็ไม่ให้ผมอีก เขาบอกว่า
ก็ไม่ให้อีก เขาบอกว่าโอนทุกวัน
อังคาร วันนี้อังคาร
คุณบอกว่าวันที่สิบห้านี้
จุดที่สิบสามล้านคนก่อน ที่ผ่านเกณฑ์ ถ้าถ้าผมไม่ได้วันนี้
คารเนี่ยจะได้ เขาบอกรอบแรกก็จะได้รอบสองก็จะได้รอบสามก็จะได้
แต่ผมรอบที่สี่แล้วเนี่ยผมยังไม่ได้เลย ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้
นี่คุณดูนะ ผมลงทะเบียนไปวันที่ยี่สิบเก้า พี่ลงทะเบียนไปเมื่อไหร่คะ สถานะมันขึ้นอะไร สถานะมันจะขึ้นวงกลมและขีดถูกสีเหลือง
วันที่เก้าเมษา ผมรอมาไม่รู้จะกี่รอบต่อกี่รอบ
แล้วท่านเลขากับท่าน โฆษก เขาบอกว่า เป็นวันสุดท้ายของขีดถูกสีเหลืองนี้ของรอบแรกนี้ ใช่ไหม
แล้วคุณว่าถ้าไปอังคารอีกอังคารหนึ่งมันก็จะเป็นวันที่ยี่สิบสองไปแล้ว
สามล้านคน สาม

อันนี้คือที่พี่ขึ้นมาเวทีนี้คือหมายถึงว่าแบบ หมายถึงว่า เดือดร้อน
มากเลย อะ เออผมรับจ้าง รับจ้างมีมีนายจ้างนะ แต่ว่า พี่ ทำอาชีพอะไร
นี่ว่ะเนี่ยตอนนี้เจ้าที่ว่างแล้วเดี๋ยวผมพาเจ้าที่นั่งคุยเลยนั่งคุยเจ้าที่ดีกว่า มากินยาไปนี่นะ มันอึดอัดใจยังไงก็ได้
โค้ชก่อนโค้ชไอ้ถูกต้องส่งในระบบ
นงศักดิ์ครับ
เดี๋ยวให้เขาคุยเขาระบาย
แล้วก็
ไหนที่ตรวจสอบได้เขาก็ อายุสี่สิบแปดครับ ขอ
บัตรประชาชนหน่อย
ประกอบอาชีพ รับจ้างใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่ไม่

แล้ว ผมอยากจะทราบว่า

ไหน ผมอยากถ้า
ว่าคนที่กินยาตายอะผมดูข่าวเขารู้เลยว่าได้ตังค์วันไหน
ใช่ไหมผมพูดถูกไหม แต่ผมเนี่ยรอมาตั้งแต่วันที่เก้า
เดือนที่แล้ว แล้วเขาประกาศว่าวันที่ยี่สิบสอง
เขาจะโอนให้ เขาก็ไม่โอน ยี่สิบเก้าเขาก็ไม่โอน
วันที่ห้าเขาก็ไม่โอน วันนี้วันที่สิบสอง
ผมอยู่ในเกณฑ์ สิบสามจุดสี่ ล้านคน ใช่ไหม เขาบอกว่า
วันเนี้ยวันสุดท้ายของ ของ สิบสามจุดสี่ ล้านคน
ผมก็ยังไม่ได้ แล้วอย่างนี้ผมจะไปได้เมื่อไหร่
ผมรับประกันเลยว่าของผมอาทิตย์หน้าก็ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์สิบหกล้านคน
ผมก็ยังไม่ได้ ทำไมผมถึงไม่ได้ เบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียนเบอร์ อันนี้รอ
ข้อมูลขึ้นแบบนี้รอจนถึงวันที่สิบแปด
ขาเขาบอกว่าวันที่สิบสอง วันอังคาร
คุณเป็นใครคุณรู้ได้ไงว่าวันที่สิบแปด อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังนะคะ

มันก็ต้องเลื่อนถัดไป
ดิวยังไงผมไม่เข้าใจ

ท่านโฆษกท่านบอกว่า
วันอังคารเท่านั้นที่โอนให้สถานะสีเหลือง

คือหนูหมายถึงว่าภายใน ภายในวันที่สิบแปดภายในวันที่สิบแปดที่พี่อาจจะได้ก่อนหน้านี้ก็ได้

จะได้ยังไง ท่าน
เอาที่กับคุณหมอครับคุณหมอครับ

ขอบคุณหมอครับ
ขอบคุณหมอครับ
ขอบคุณหมอครับ

ครับ ของคุณพี่เขาสถานะตอนนี้เป็นไงบ้างครับ คือผมมีป้ายเล็กเนี่ยนะฮะมาขอบคุณเนี่ยนะครับ ซึ่งเนี่ยซึ่ง

คัญที่จัดสถานที่ร่มรื่น มีอาหาร

ขอบคุณโรงเรียนแสงทองการโทรทัศน์ที่ลงทะเบียนให้ผมแม้ว่าจะไม่สำเร็จ
ขอบคุณ เจ้าหน้าที่เขตบางรักซึ่งลงทะเบียนให้ผมแม้ว่าเลขบัตรประชาชนของผมเนี่ยจะไม่ตรงนะครับ
สุดท้ายขอบคุณพม สำนักงานเขตราชบูรณะซึ่งเนี่ยลงทะเบียนให้ผมเนี่ยสำเร็จเรียบร้อย